ก็คือปีหน้าถึงปีสองพันยี่สิบนะครับ

รวมถึงนายพงพานุสเวตรุณนะครับ

แล้วก็นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
เป็นตัวแทนในการร่วมเซ็นสัญญาในครั้งนี้นะครับ

น่าจะมีโอกาสในการได้ดูของดีระดับโลกแน่นอนนะครับ
ถึงขอบสนามแล้วก็

แสนคนนะครับชาวต่างชาติและมีเม็ดเงิน
ที่สะพัดเนี่ยถึงพันล้านบาททีเดียวครับ ทุกคนมีความพร้อมหมดนะครับ สนามผมได้ไปดูด้วยตัวเอง สนามต้องขอบคุณที่สนามเขาให้การสนับสนุนอย่างดียิ่งก็ถือว่าสนามที่ดีที่สุดในน่าจะในในย่านนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศ สนามนี่พร้อมให้ทุกอย่างแล้วก็ได้ไปลองวิ่งเองไปเดินดู
ความพร้อมในการฝึกซ้อมฉะนั้นภาพทั้งระบบเนี่ยไม่ไม่มีอะไรที่หนักใจหลักใหญ่คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีการอบรมการเป็นเจ้าบ้านที่ดีก็ได้ไปทำแล้วการบริหารจัดการเนี่ยผมมั่นใจว่า ทุกคนมีความพร้อม

หลังจากนั้นก็จะมีแข่งขันที่ออสเตรเลียแล้วก็มาเลเซียต่อด้วยที่เป็นชาติในเอเชียค่ะ
เป็นการทดสอบสนามแล้วก็สร้างความคุ้นเคย
ก็เป็นการกระตุ้นก่อนที่จะมีการแข่งขันจริงในช่วงปลายปีด้วยค่ะ